ที่คุณผู้ชมจะได้ดูในข่าวต่อไปนี้
เป็นผลกระทบจากพายุโกนเซิน
ที่ทำให้ฝนตกโดยเฉพาะทางภาคตะวันออก
ต้องถามน้องปุ้ยว่าพี่สามารถพูดได้ไหมว่า
ฝนตกแทบทุกครั้งพัทยานั้นน้ำจะท่วม

นี่นะฮะคนพื้นที่นะฮะเขายืนยันมา
แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพจากในพื้นที่ยืนยันมาด้วย
นี่ฮะนี่ฮะเป็นภาพที่ผู้พักอาศัยที่อยู่ที่พัทยานะครับ
เป็นคืนวันที่แปดกันยายนช่วงตีสองครับ
ตีสองน้ำมาขนาดนี้ใครจะเก็บของทัน

ฝนตกหนักน้ำท่วมสูงไหลเข้าห้องครับ

เจ้าของห้องยกสิ่งของขึ้นมาวางบนที่นอน
อันไหนยกไม่ได้ก็ต้องทำใจนะครับ
ก็ถูกน้ำซัดเสียหายไป
เจ้าของห้องเนี่ยยืนมองกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเข้ามาในห้องแบบนี้

อยู่ในซอยสยามคันที่คลับพัทยากลางนะครับ
กระแสน้ำแรงนะพัดเอาข้าวของนอกบ้านกระจัดกระจายไปหมดเห็นไหมครับ เนี่ย โอ้ย
กำแพงบ้านยังถูกน้ำพัดจนพังเสียหายเลย
แล้วก็โดยรอบเห็นไหมฮะน้ำท่วมสูงทีเดียวครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งอีกภาพหนึ่ง
น้ำท่วมถนนทั้งสองฝั่งท่วมสูงจนแทบจะบอกว่า
รถเล็กเนี่ยนะฮะรถเล็กไม่ต้องผ่าน
มีรถใหญ่เท่านั้นนะครับที่แล่นอยู่ได้คันเดียวนะครับ
ส่วนรถเล็กบางคันนะฮะก็จอดเสียอยู่กลางถนน
มองไปไกลน้ำทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี่ภาพมุมสูงแบบนี้ใช่ไหมคะ

แม้ว่าน้ำจะท่วมพัทยานะครับแต่วิกฤตก็มีโอกาส

ผู้หญิงคนนี้นี่ฮะแม่นซะด้วยเสร็จฮะ
ไอ้ช่อนนี้ไม่แกงส้มก็แป๊ะซะแล้ววะ
เอาหินฟาดไปเลยเหรอ เออเอาหิน แล้วตัวใหญ่นะ
ตัวนี้ผมว่าได้โลอะนะ
นี่ป๊าบเดียวเป็นสลบเลยอะ

แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับมีปลาอีกเยอะเลย

ก็รถแล่นผ่านไปผ่านมาบางทีก็หยุดให้ผู้หญิงคนนี้จับปลา
นี่ไงเนี่ยฮะตัวใหญ่จริง
มาถึงจุดนี้แล้วจับปลาบนท้องถนน
นี่มันหลุดจากตลาดหรือมันหลุดจากอะไร
นี่นี่ปลาดุกโอ้โหตัวใหญ่นะ

นะฮะไม่ไม่ปลาดุกน้ำจืดนี่แหละ
รถบางคันก็จอดนะฮะก็ให้คนเขาจับปลากัน
อันนี้ก็หลายคนอิ่มไปประหยัดไปวิกฤตนะฮะ

จากการสำรวจสถานการณ์ในพื้นที่เมืองพัทยานะครับ
หลายจุดมีน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ
บางเส้นทางเนี่ยสัญจรไม่ได้นะครับ

น้องปุ้ยบอกอย่าว่าแต่แทบทุกครั้งเลยน้องปุ้ยบอกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ไหนบ้างที่พี่พูดเนี่ยถูกทุกที่ไหม

หน้าสถานีตำรวจทางหลวงสาขาพัทยา

พัทยากลางพัทยาเหนือนาเกลือในซอยบัวขาว

ยิ่งไอ้ซอยเส้นเรียบทางรถไฟเนี่ย

นี่แหละ รถปุ้ยจมน้ำตรงนี้แหละ เรียบร้อย
ถนนเรียบทางรถไฟมิดคันเลยใช่ นี่
ส่วนในซอยวัดธรรมสามัคคีก็ท่วม
ในซอยบุญสัมพันธ์หรือว่าซอยเขาน้อยนะ
หรือว่าในซอยเนินพลับหวานก็ท่วม
ทำให้หลายจุดเนี่ยนะฮะรถไปก็ต้องชะลอตัวแหละ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ผ่านไปมา
ในจุดที่น้ำท่วมสูงได้รับความเสียหาย

บางจุดในน้ำทะลักเข้าท่วมในบ้านเรือนประชาชน
ส่วนที่บริเวณซอยทิวสนที่อำเภอสัตหีบ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ต้นไม้มันล้มลงมาเลยครับ
ทับหลังคาบ้านจักรยายนเสียหายไปสามคัน
ส่วนที่เทศบาลเมืองสัตหีบนะครับ
เจ้าหน้าที่กองช่างต้องมาช่วยกันตัดกิ่งไม้
ให้พ้นจากบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
แล้วก็ขนย้ายเข้าของให้กับชาวบ้านด้วยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะเข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่อไป
คุณผู้ชมที่บ้านประสบภัยนะครับถ่ายรูปเอาไว้นะครับ
หลังจากนี้หน่วยงานราชการเขาจะไปเยียวยา
จะได้มีใช้เป็นหลักฐานนะครับ ครับ